นอกจากการที่มีเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ให้ไปซื้อของอุปโภคบริโภคต่างแล้ว

ซึ่งการฝึกอาชีพนะคะระยะที่สองจะเริ่มฝึกแล้ว
มีประชาชนที่ลงทะเบียนไปก็ประมาณหกล้าน

ก็มีการสนับสนุนเรื่องของเงินทุนเพิ่มเข้าไปด้วย

นางสาวณลินีทองอินชาวจังหวัดนครนายกเป็นหนึ่ง
ผู้ที่มีรายได้น้อยที่เข้ามากู้เงินสินเชื่อธุรกิจแฟนชาย
จากธนาคารออมสินจำนวน สองหมื่นหกพัน บาท
เอาไปลงทุนเปิดร้านขายหมูปิ้ง
ขณะที่นายอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผย
บอกว่ามีผู้ที่มีรายได้น้อยมาลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการ
แห่งรัฐระยะที่สองจำนวนทั้งสิ้น หกล้านสี่แสนคน
โดยกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปีก็คือกลุ่มนี้แหละ
ได้แจ้งขอรับฝึกอาชีพร้อยละห้าสิบค่ะ
ส่วนอีกประมาณสองล้านแปดแสนคนหรือว่าร้อยละสี่สิบสี่
แจ้งว่าไม่ต้องการพัฒนาอาชีพ
เรื่องนี้กระทรวงการคลังก็เลยต้องเร่งประสานทีมหมอประชารัฐสุขใจ
เข้าไปพูดคุยเข้าไปโน้มน้าว
เพื่อให้คนกลุ่มนี้มาฝึกอาชีพ
เพื่อที่จะเป็นการพัฒนาตัวเองให้มีรายได้มากขึ้น
แต่ถ้ายังยืนยันไม่มาอบรมในอนาคตคนกลุ่มนี้
อาจจะถูกตัดการช่วยเหลือจากรัฐบาลนะคะ
เพราะถือว่าพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่อยู่แล้วค่ะ